บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

รีบเลยสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับงานแต่งงานเขาเรียกอะไรจดทะเบียนสมรส
คุณสุนารีราชสีมานะคะกับหนุ่มวาวเตอร์แฟนหนุ่มอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คุณสุนารีเนี่ย สี่สิบแปด จ้าเอาไปดูความหวานชื่นมื่นของคู่นี้กันเลยนะคะ
อายุเป็นเพียงตัวเลขนะจ๊ะต้องบอ กว่าสาว โสด เด็กกว่าแล้ว ไง
สาวโสดตาถลนออกนอกเบ้าเลยนะคุณ
เพราะว่าเพิ่งจะควงกันไปจดทะเบียนสมรสเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ล่าสุดค่ะขอควงแขนฝ่ายชายคุณวาวเตอร์นะคะ
เอาใบทะเบียนสมรสมาโชว์ให้สื่อเห็นกันจะค่ะ

ก่อนจะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เป็นสามีภรรยา

ตบท้ายอีกหนึ่งป้าบด้วยโมเมนต์หวานค่ะ
ทำเอามดตายเรียบเป็นกองทัพ
ฟังแบบนี้คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เชื่อ
เรามีภาพหลักฐานรวมไปถึงคำสัมภาษณ์เปิดใจ

หนึ่งเราอยู่กับเขาเรารู้สึกดีเรารู้สึก

แต่ในขณะเดียวกันในสังคมของไทยเรา
ซึ่งความต่างของอายุผู้หญิงที่มากกว่าผู้ชาย
มันก็ยังเป็นอะไรที่ต้องคิดค่อนข้างหนัก
วอเตอร์เขาเขาก็แคร์แล้วเขาก็เขาก็ดู
คือเขาไม่วอกแวกหนึ่ง

ปรึกษาหมอได้ใครก็อยากมี
การจดทะเบียนมันเหมือนมันเหมือน
การทำอะไรให้มันมันชัดเจนว่า

ชีวิตรักของเราจะอยู่ไปชั่วนิรันดร์นะ

เวลามันมีความสุขอยู่กับมันไปเถอะ

อะไรที่แก้ไขได้ก็แก้

ฟอดเข้าไป ช็อตสุดท้ายเนี่ยพีคมากเลยอะ
แต่ส่วนเรื่องของงานแต่งงานคุณผู้ชมเขาบอกว่า
ไม่รู้ว่าจะต้นปีหน้าหรือว่าจะปลายปีนี้

ให้บ้านฝั่งผู้ชายเนี่ยพร้อมก่อน
แล้วก็ถ้าเกิดว่าแต่งงานตบแต่งกันไปเรียบร้อยเนี่ย
ว่าจะไปเปิดร้านอาหารไทยที่บ้านเกิดฝ่ายชาย

เพราะว่าก็ยังคิดถึงงานในวงการอยู่นะจ๊ะ